คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ระทึกค่ะเกิดขึ้นที่สุราธานี
เด็กชายวัยสิบสองขวบกับเพื่อนไปเล่นน้ำในฝ่าย
ครับแล้วคือน้ำมันไหลเชี่ยวมากแล้วขาเด็กคนนี้ค่ะ
ไปติดอยู่กับแผ่นปูนใต้น้ำโอ้โหเอาล่ะสิยังไงล่ะทีนี้
กูพงกู้ภัยเจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบเข้าไปช่วยเหลืออย่างยากลำบากนะคะ
ให้คุณผู้ชมดูวินาทีช่วยชีวิตเด็กคนนี้กัน
เนี่ยค่ะต้องไม่ใช่ต้องคือมันไม่ใช่แค่ว่าน้ำไหลแรงธรรมดานะคะ
แรงมากคือถ้าไม่มีเชือกจับไม่มีอะไรเกี่ยวไว้

นาทีชีวิตเลยนะคะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยกุศลศรัทธา
ในอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราธานี
ช่วยเหลือเด็กผู้ชายคนนี้ที่ขาติดซากแผ่นปูนซีเมน

เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสองห้าสิบห้านาทีวันนี้เนี่ยแหละค่ะ

น้องคนนี้เด็กชายสุภวัฒน์จันทิพย์เนี่ย
ขาติดอยู่ในซากแผ่นปูนซีเมนที่ฝ่ายกั้นน้ำ

เชือกขึงไว้ก่อนแล้วก็โรยตัวกันลงไป
เอาเชือกให้เด็กจับเอาเสื้อชูชีพให้เด็กใส่ก่อน

คือน้ำไหลแรงมากมากแล้วก็มากเลยอะ
คือมันอันตรายมากทำได้ยากมาก
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เครื่องมือลงไป
แงะแผ่นปูนซีเมนที่ขาที่น้องติดอยู่
เกือบชั่วโมงนึงค่ะถึงช่วยออกมาได้
เบื้องต้นน้องมีแผลถลอกที่ข้อเท้า

กู้ภัยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกาญจนดิต

เขาอะทอดแห่หาปลาอยู่ตรงใกล้กัน
แล้วก็ เห็นเด็กสามคนเนี่ยมาเล่นน้ำ
แต่วันนี้น้ำมันไหลแรงมากแล้วก็มีสีแดงข้นด้วย
เพราะว่าฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันค่ะ
เล่นไปสักพักได้ยินเสียงตะโกนร้อง

ก็ไปเห็นว่ามีเด็กคนนึงเนี่ยขาติดแผ่นปูนอยู่

เพราะว่าถ้าไม่โยนเชือกให้จับไว้
รับรองปลิวก่อนกู้ภัยมาถึงแน่นอน
เด็กน่าจะสู้แรงน้ำไม่ไหวอะค่ะ

กระทั่งกู้ภัยมาถึงนะคะ

พอได้รับรายงานปุ๊บรีบลงพื้นที่เลย

ผู้นำชุมชนในพื้นที่ให้เฝ้าระวังด้วย
ถ้าเห็นน้ำสูงขึ้นไหลแรงขึ้น
ทำป้ายเตือนห้ามลงเล่นน้ำทันที
เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับเด็ก
แล้วชาวบ้านที่เขาเห็นคนแรกที่เขาโยนเชือก

จริงก่อนหน้านี้เด็กกลุ่มนี้เคยมาเล่นน้ำแล้ว

ช่วงนี้ฝนมันตกหนักน้ำมันไหลแรง

ปิดเทอมด้วยนะที่เด็กก็แอบไปกัน